คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้าคดีนี้กันหน่อยค่ะ
เพราะว่ายังจับคนร้ายไม่ได้เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราธานีช่วงเย็นสิบเจ็ดตุลาคมอะค่ะ
มีผู้ชายวัยสี่สิบห้าถูกคนร้ายยิงจนเสียชีวิต
คารถจักรยานยนต์นะคะแล้วก็มีแผลร่องรอยของการถูกยิงเนี่ยเก้าแผล
แล้วคนร้ายก็ยังลอยนวลอยู่ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นยังจับคนร้ายไม่ได้ค่ะ
ผู้ตายชื่อว่านายไพโรธเพชรกระจายอายุสี่สิบ
เนี่ยสภาพเขาตอนที่พบศพนะคะใส่เสื้อกันฝน
ถูกยิงเข้าที่คางที่หน้าผากที่หลัง มีรูกระสุนประมาณสักเก้าแผลได้
อยู่กลางถนนเลยเสียชีวิตกลางถนนแบบนี้
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ของผู้ตายอยู่ตรงนั้นด้วย
กู้ภัยบอกว่าดูจากสภาพศพแล้วเนี่ยนะคะคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า ชั่วโมง
ร่างกายก็มีแค่รอยถูกยิงอะค่ะไม่มีบาดแผลจากการถูกทำร้ายอะไร
สภาพศพดูยังไม่แข็งตัวเยอะ แล้วก็เลือดก็ยังมีไหลออกบ้างเป็นบางจุดครับ
แต่ดูแล้วน่าจะเป็นการแบบว่าเหมือนเขาขับขี่มอไซค์มาแล้วไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่ได้ทันตั้งตัว
ครับผมแล้วก็ถูกเหมือนโดนดักซุ่มนะครับ
นี่นะคะต่อเนื่องจากการที่พบศพก็ต้องขยายผลดูว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
คนร้ายคาดว่าจะเป็นใครแล้วก็ไล่ตามจับคนร้าย
ทีนี้ค่ะในส่วนของศพผู้เสียชีวิตก็ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะคะ
มันก็จะเป็นพื้นที่รอยต่อกับจุดเกิดเหตุ
พอไปถามครอบครัวของผู้เสียชีวิตครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขามองแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าสาเหตุมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดิน
คือครอบครัวเนี่ยมีที่ดินหกสิบไร่ ครับ แต่การจะเข้าไปต้องใช้ทางเข้าออกร่วมกับสวนปาล์ม
ซึ่งเป็นพื้นที่สัมปทานมานานกว่าสามสิบปีแล้วเมื่อหกเดือนก่อน
มีกำนันคนนึงสั่งปิดทางร่วมที่เข้าออก
บอกว่าซื้อสัมปทานตรงนั้นเอาไว้แล้ว ครอบครัวก็เลยเข้าไปในสวนไม่ได้
พอสอบถามก็อ้างว่าที่ต้องปิดทางเข้าออกเพราะกลัวว่าจะมีคนเข้าไปขโมยปาล์ม อืม เพียงแต่สงสัยแต่ไม่ได้ปักปำของ
แต่ว่าเพราะว่ามูลอื่นมันไม่มี ช่วย วิงวอนให้ถึงรัฐบาลชุดนี้ด้วย บอกว่าให้จัดสรรที่หมดสัมปทานให้กับประชาชนให้มันถูกต้องอย่าให้ทำอยู่อย่างนี้มันจะเกิดอันตรายไปอีก ครั้ง
ต่อไป รู้ใช่ไป บ้านหมู่ว่างไปเจอกับข้าวค่ะเจอหมูเจองุ่มจีงมาตึงกลางให้แม่แม่แม่เองว่ามันไปง่าย
ถึงก็โกยโกยโซ่อะโซ่ท่ามที่ใช่
ก็ไม่ไม่รับแต่เต่าติ๊กสิ่งเดียว ป่าไปที่กวักจริง มึง พอมาถึงกาแค่ก็ หูปักรู้ว่าคนเต็มไม่แล้ว ก็พอคนเต็มไม่แค่มาเปิดก็เป็นม่านนอนอยู่ นี่นะคะในครอบครัวก็บอกว่าไม่ได้ไปปรักปรำเขานะ
ที่เอ่ยถึงกำนันคนนึงไม่ได้ไปปรักปรำเขาแค่ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันเกี่ยวหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดถามว่ามันมีเรื่องอะไรก็มีเรื่องนี้อยู่เรื่องเดียว
ไม่ได้บอกด้วยว่ากำนันคนไหนนะคะทีนี้ตำรวจกำลังเร่งหาเบาะแสมือปืนที่ก่อเหตุนะคะเพื่อตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ ส่วน